แล้วถ้าพูดถึงละครไทยในยุคนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
เขาเน้นความเรียวความสมจริง
เล่นจริงตบจริงจูบก็จูบจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เปิดไปช่องไหนต้องจูบจริงเท่านั้นนะคะ
อย่างปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เองเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า
ต้องชื่นชมในสปีริตนักแสดงนะ
ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมที่จะมาแพนกล้องไปที่โคมไฟ
แล้วทำให้ภาพเบอร์อะไรอย่างนี้มันเอาไปแล้วค่ะ
ทำเอาแฟนคลับทราบซ่านไปถึงสวง
ก็คือน้องปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นี่แหละ
กับการมาประเดิมละครค่ายดังย่านอโศก
ในเรื่องวิวาฟ้าแลบ

โตโนภาคินนั่นเองนะคะ
ในฐานะคนดูได้ดูฉากนี้แล้ว
ต้องยอมรับในสปีริตของทั้งโตโน่แล้วก็ปุ๊กลุ๊กนะ
แต่ในฐานะหนุ่มคนสนิทอย่างไม้พัทรเดชล่ะ
ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ว่าเจ้าตัวมองว่ามันเป็นเรื่องของการทำงาน
ไม่ใช่ว่าเขาไปถ่ายเขามีการคุยกันก่อนแล้วนะฮะ
เพราะพอถึงคราวหนุ่มไม้เล่นบ้างรับรองจัดเต็มไม่แพ้กันเด้อ
ไม่ดูก็เห็นไม่ดูก็เห็นเพราะในโซเชียลเยอะมาก
ตามบทละคร ตามสบาย

ก็ไม่ได้บอกเขาแค่บอกว่าวันนี้ไม่ต้องดูนะอะไรอย่างนี้
ทำไมไม่ให้ดูอะ ต้องดูสิบอกไม่เราต้องดู

อันนี้ก็คือไม่ได้หึงห่วงอะไรอยู่ใช่ไหม?

กลับมาเป็นที่ไมค์ ค่ะถ้า เดี๋ยวของผมก็เยอะเหมือนกัน
คอยดูสิละครผมไป fitting มาวันนี้

เลยแหละเผ็ดร้อนพริกมาทั้งสวน
คือด้วยบทละครที่มันไปถึงแน่นอน
นะครับเพราะผมอยู่ในบทผมรู้

มือนมีความพยาบาท ก็คือไม่ไม่ได้ ไม่โกรธ บอกว่าไม่มีอะไรอะ เขาบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันนะไม่ได้โกรธ
ไม่ได้หึงไม่ได้หวงแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนด้วยงงนะ งงสถานะนะ อะแล้วช่วงนี้ใครที่ติดตาม ไอ จี ของหนุ่มไอ แต่ลมออกหูนะ
บอกเลยว่าแซ่บเวอร์คุณผู้ชมค่ะโอ้โหแน่นหมดเลย
ซิกพงซิกแพคกล้ามอกกล้ามใจอุ้ยมันดีไปหมดนะคะคุณผู้ชม

เป็นช่วงที่หุ่นดีที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะ
มันก็ต้องมีบ้างที่จะโพสต์ลงโพสต์รูปนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าภาพจำของไม้พัทรเดชที่แฟนๆชอบเนี่ยมันก็ต้องชอบแบบนี้แหละคุณผู้ชม เป็นช่วงที่แบบ
ก็หุ่น ก็เราเต็มที่ที่สุด ในชีวิต เรา เสพติดกับความ perfect ของรูปร่างไหมคะ ไม่ดีเหรอ ดีกว่าไปเสพอย่างอื่นนะดีกว่าไปเสพอย่างอื่นนะส่วนตัวนะผมผมเข้าวงการมาด้วยความเป็นไมค์ภัทรเดชแบบนี้คือคอนเซปต์ผมเริ่มต้นตั้งแต่ผม

หุ่นดีมันรู้สึกแบบเออเราดูแลตัวเองอะ

แหมคุณออนบันเทิงไทยรัฐของเรา

ทำไมแบบให้ไปทำข่าวแล้วทำไมมองตาผู้ชายตลอดเลยอะ ก็ผู้ชายเขาสะกด
เห็นเหรอน้องออนตัดสายบอกทำข่าวอยู่
พี่ออนเขาไม่ได้มองผู้ชายเขามองเองจ้า ว่าไปคุณผู้ชม